ต่อกันที่ข่าวคอนเสิร์ตกันบ้างดีกว่านะคะพี่ก๊อฟเบนจพลกับนำทีม
นายห้างก๊อฟเนี่ยปวดหัวกุมขมับเพราะว่าบัตรเนี่ยขายไม่หมด
แล้วก็นี่แหละค่ะก็กลับมาอีกครั้งนะคะ
อัลไซเมอร์ Comedy กันเกือบครบทีมค่ะเหล่าศิลปินเสียงดีนำโดย
เบจพลนีโนเมธานีมัมลาคอนิกแล้วก็เจสันยังค่ะ
ทุกคนออกตัวว่าตอนนี้พร้อมมากเวอร์นะคะส่วนเรื่องยอดขายบัตรคอนเสิร์ต
อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เนี่ยในห้างก๊อฟกุมขมับเลย
โค้งสุดท้ายแล้วนะใกล้งานแล้วเจ้าตัวจะยิ้มออกหรือเปล่า

เหลือเพียบ ใจมาก เราภูมิใจที่จะบอก

มาเถอะมาดูเถอะ ใช่ ทั้งครอบครัว ครับผม
และที่สำคัญคือว่าเราเรามอบให้กับสามมูลนิธิด้วยนะครับรายได้
นี่แหละปัญหาคือสิ่งที่ดีที่สุดก็คือช่วยกันเถอะครับ
หลายคนกำลังลังเลเพราะว่าเอ๊ะมันปลายปีจะไปเที่ยวหรือไม่เที่ยวอะไรเงี้ยมาดูเถอะครับพวกเราอยู่กันอีกไม่นานหรอกฮะนะฮะไม่รู้
จะรวมกันได้อีกหรือเปล่า ด้วยความ
ยังมีอีกเยอะเลยนะคะสิบห้าธันวาคมนี้ใช่ไหมค

พาคุณพ่อคุณแม่ไปฟังกันได้นะมา